ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะมีการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานค่ะ
โดยก่อนการแข่งขันก็มีการสวนสนามทางทะเล
เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
พิธีสวนสนามทางทะเลนะคะจัดขึ้นในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยเรือใบจากทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ร่วมแข่งขันในรายการนี้รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลำ
ตั้งขบวนแล่นผ่านเรือหลวงแกลงแล้วก็เรือต่อเก้า
แล้วก็แล่นผ่านอย่างสวยงามพร้อมเพียงกันค่ะ
เพื่อแสดงความจงรักพักดีและเทิดพระเกียรติ

ก่อนที่เรือใบทุกลำค่ะก็จะเข้าสู่การแข่งขัน
ซึ่งการสวนสนามทางทะเลนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งพิธีการสำคัญ

เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักกีฬาเรือใบค่ะ
ผู้ทรงชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่
สี่ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นซีเกมค่ะ
ที่สวนสนามทางเรือหรือที่เราเรียกว่า Sail Park นะครับ
เราได้จัดมาก็เป็นเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว
เพื่อที่จะเฉลิมฉลองแล้วก็ถวายพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ในห่วงของวันห้าธันวามหาราชเป็นประจำทุกปีนะครับ
นักเล่นเรือที่มาเข้าร่วมการแข่งขันที่นี้ทั้งหมดนะครับ
ก็จะทราบทราบดีนะครับว่า เราทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเพื่อใคร
การแข่งขันทั้งหมดมันจะเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ

ทำให้เขาเนี่ยพอเข้ามาร่วมปุ๊บ
เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันเรือใบที่มันพิเศษ King's Cup is for me the best regatta in Southeast.

และเรารู้สึกว่ามันเป็นความทราบที่มันมีในไทย